เช่นเดียวกับพิธีกรรายการจัดจานยานวิภา
คุณอ๊อฟปองศักดิ์ค่ะช่วงนี้นะคะ
ยอมรับเลยว่าเป็นนุ่มคลั่งรัก
นี่ก็อย่างที่ทราบกันนะคะ

ภาพค่ะเพราะว่าเขาพบรักกับหนุ่มคนใหม่

คุณผู้ชมค่ะนะคะงานนี้เห็นบอกว่า

เพื่อนซีคุณหญิงรัฐาคุณเกรท

เมื่อวานนี้นะคะนักข่าวได้เจอคุณอ๊อฟปองศักดิ์

คุยกันมาได้สองเดือนแล้วนะคะอนาคตยังไม่แน่นอนหรอกค่ะ

และตอนนี้ก็น้อมรับตำแหน่ง

ไม่มีอะไร ก็ก็เริ่มจีบกันไป

ก็ถามเขาว่าอันนี้ตอนนี้เรากำลังแบบอยู่ในแบบความสัมพันธ์แบบไหน

แล้วก็คือเราเป็นแบบเราเป็นคู่เดทกันอะไรอย่างนี้
คือแบบเขาก็อยากจะแบบทำความรู้จักกับเรามากขึ้น
เอาว่าใช้เวลาในการที่แบบว่าทิ้งช่วงในการที่เราจะเริ่มเดทกับใครอะไรอย่างนี้

ถึงเวลาแล้วแหละแล้วก็รวมถึงอาการคัน

ก็คือ
เราก็ได้มีเอออะไรอย่างนั้นนะ
ก็เป็นของขวัญวันเกิดให้เราอะไรอย่างเงี้ยในปีนี้

คือหมายถึงว่าเวลาไปเที่ยวทะเลแล้วมันจะเจอมด
มดบนต้นไม้มันเห็นความหวานว่ามาเกาะอุ้ยคันจังเลย
ไม่ต้องแขก แต่ว่าคือว่าน้องน้องฝรั่งเนี่ยค่ะ

แต่อย่างที่บอกไปคุณอ๊อฟเขาไม่คาดหวังนะคะ
นี่เดี๋ยวเขาจะพามารายการจัดจ้านนวิพา
แล้วเห็นว่าพามารีเสิร์ตดูงาน

ก็ได้เป็นของขวัญวันเกิดแล้ว